เชื่อไหมว่าที่นี่คือหาดป่าตอง
คือภูเก็ตห้องรับแขกของโลก

เพิ่งไปมาพฤศจิกายนปีที่แล้ว

ดูสิมีแต่เรือกับทะเล

เมื่อก่อนแล้วโอ้โหคาคล่ำเบียดกัน อันนี้น่าจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่คนนี้ ครับผม เห็นไหมครับห้างปิดโรงแรมปิดร้านอาหารปิดหาดป่าตอง

คือการระบาดของโควิดสิบเก้ารอบแรก

กับหาดป่าตองมากพอสมควรแล้ว
แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเลย
พอการระบาดรอบแรกซาลงนะฮะ
ก็มีการฟื้นฟูเมืองป่าตอง

ด้วยการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างพอสมควร

คือทุกอย่างกำลังกำลังจะดีอยู่แล้วเชียว

เตรียมว่าจะส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่กันอย่างอลังการ
สร้างนักท่องเที่ยวกลับมามีเงินมีรายได้ใช้นะครับ

แล้วดูท่ามันจะหนักกว่าครั้งที่ผ่านมา

เพราะแม้แต่นักท่องเที่ยวชาวไทยก็ไม่มาครับ
นะครับยกเลิกห้องพักเป็นจำนวนมาก
ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่เห็นเมื่อกี้
ก็ต้องเพิ่งประกาศปิดตัวไปชั่วคราวเมื่อวันก่อนนี้เอง

พระเอกวัคซีนโควิดสิบเก้า
จะช่วยให้การแพร่ระบาดมาลดลงแล้วมันหายไป
หวังจะให้หาดป่าตอง
ได้ชื่อว่าเป็นห้องรับแขกของโลกอีกครั้งหนึ่ง

พี่พี่ผมเนอะญาติพี่น้องกันเนี่ยไปทำธุรกิจอยู่ที่ภูเก็ต
ไปลงทุนซื้อรถจักรยานยนต์

ลงทุนไปแล้วแล้วก็ไม่คาดฝันว่า

ล้มแล้วเป็นหนี้เป็นสินแล้วรถมันก็จอดอยู่อย่างนั้น

บางคนก็เปิดร้านนวดอีกพี่อีกคนนึงก็เปิดร้านนวด
ก็เจ๊งเหมือนกันเพราะไม่มีคนไปใช้บริการ
ที่ดูภาพตอนแรกนึกไม่คาดฝันใช่ไหมใช่ใช่
ใช่ แล้วมันเนี่ยทุกอย่างก็ต้องปิดแล้ว นะฮะ
แต่ว่าหนี้สินมันยังอยู่กับตัวของเรา

คือร้านสะดวกซื้อที่คนเข้าคนออกคนเข้าคนออก
ร้านสะดวกซื้อยังต้องปิดนะครับ

ไม่มีคนหนักมากหนักมากคุณผู้ชมเราฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ
จับมือกันให้แน่นค่ะแล้วก็ตั้งการให้สูงด้วยนะคะ